ท่านผู้ชมครับหลังจากที่มีการเผยแพร่เรื่องราวของอดีตดาราสาววัยรุ่นชื่อดังนะ
ตายมนัสนันปานดีนะครับซึ่งปัจจุบันอายุสามสิบสี่ปีออกไปเนี่ย
อ่าก็พบว่าหลายคนก็แสดงความเป็นห่วงอืม
เพราะว่าชีวิตเนี่ยแทบจะแบบอื้อหือ คือพลิกจากหน้ามือไปหลังมือเลยอะ
นะย้อนไปเมื่อสักสิบกว่าปีที่แล้วตอนเธออายุยี่สิบต้นต้น
อ่าเคยเป็นดาราแสดงภาพยนตร์ถึงสองเรื่องนะ
ภาพขวามือเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยนะภาพนิ่งเนี่ย
แสบสนิทสิทธิ์สายหน้าโกยเธอโยมนี่นะ อืม
แต่เวลาผ่านมาจนถึงช่วงเวลาปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
ตายมนัสนันปานดีอยู่ในสภาพไม่เหลือเขาดาราสาวสวยในอดีตเลยนะครับ
ผมนี่ก็ถูกกล้อนร่างกายผอมเกร็ง
วันก็นั่งอยู่ริมถนนคอยขอเงินคนที่เดินผ่านไปผ่านมา
คือในสภาพบ้านก็ไม่ได้เป็นบ้านอะ อืมอย่างนี้

อยู่แบบเนี้ยนะครับ อืมแล้วก็มีเรื่องราวต่างในช่วง สองสามปีที่ผ่านมาเยอะแยะเหลือเกิน
อย่างเช่นเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะจนกลับตัวแทบไม่ได้
ถูกจับคดีรักทรัพย์ก็หลายครั้งนะ ถูกทำร้ายร่างกายด้วยการตีศีรษะ
ก็โดนมาแล้ว ยังมีแผลอยู่เลยนะครับ
ล่าสุดนะครับหลังจากที่มีการ เผยแพร่เรื่องราวของอดีตดาราสาววัยรุ่นคนนี้ไปนะครับ
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชนบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ได้ลงพื้นที่ซอยชุมชนวัดเขาแตงอ่อนอำเภอศรีราชา
เพื่อไปดูอาการและไปให้ความช่วยเหลือ
คือจุด เบื้องต้นเลยเนี่ยเริ่มแรกเลยที่ต้องการเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องการ
พาตายมนัสนันไปตรวจอาการไปรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา
ค่ะ เพราะแม่บอกว่าลูกสาวติดยา ลูกสาวก็มีอาการคล้ายๆกับทางจิตประสาทด้วย อืม
อืม ตัวตายเองบางครั้งบางช่วงบางตอนตอนที่ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวก่อนหน้านี้
อย่างเมื่อวานที่ผู้สื่อข่าวของเราไปถามเนี่ยตายก็บอกว่าก็อยากหายบ้าใช่
หนูอยากหายบ้า แต่ว่าตอนเวลาพูดอะไรแบบนี้ค่ะก็จะมีอาการที่เหมือนกับ ชักเกร็ง
อยู่บางช่วงอะไรแบบเนี้ยครับบางทีก็น้ำตาไหลใช่
บางช่วงเวลาก็พูดถึงเพื่อนเก่าหรือว่าการทำงานเก่าที่ตัวเองยังจำได้ก็มี
นะพูดถึงคุณแตงโมนิดาอดีตเพื่อนดารานักแสดงด้วยกันก็มีนะครับ
นางพัฒวิราสุวรรณเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่จังหวัดชนบุรี
ระบุว่าเบื้องต้นก็จะช่วยเรื่องของเงินสงเคราะห์ให้กับทางแม่ของตายก่อน
แล้วจะประสานกับทางอำเภอและเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์

ส่วนการรักษาอาการนั้นนะครับ

ทางพมจะประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แล้วหาทางช่วยเหลือในระยะยาว
เพื่อให้ตายได้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ
แล้วก็จะดูแลเรื่องของอาชีพและรายได้ให้กับแม่ของตายในระหว่างนี้ด้วย
เพื่อให้มีความมั่นคงแม่จะได้สามารถดูแลลูกได้อย่างไม่เดือดร้อนนะ
ส่วนแม่ของตายนะครับ
นางอุสาจันกัดอายุห้าสิบสองปีนะฮะ
บอกว่าทุกวันนี้ก็ห่วงลูกสาวมากนะ
คือลูกสาวเนี่ยพอถึงเวลากลางคืนก็เป็นอะไรไม่รู้นะคุณเขมสอน
แม่บอกว่าจะชอบออกไปนอนข้างนอก
นอนตามข้างทางไปนอนแถวโรงพักก็มีนะครับ
ดีใจมากที่มีคนมารับลูกไปรักษาลูกจะได้หาย
ไม่ต้องเดินไปเรื่อยเที่ยวลื้อถังขยะมาจนเละจนเทะหาของกิน
ว่าไปขอเงินเขาบางครั้งลูกก็ถูกทำร้ายกลับมา
ค่ะถูกตีหัวที่ไปนอนแถวโรงพักเพราะรู้สึกว่าปลอดภัยไง
ไม่นอนบ้าน เพราะว่าแถวนั้นมันก็ใช่ไหมวัยลงวัยรุ่นอันตภัณฑ์เยอะแยะไปหมด
อย่างเรื่องของยาเสพติดแม่นี่บอกว่าขอเถอะอยากจะยาอยากจะคลานเข้าไปกราบเลย อืม
พวกที่ชอบเอายาเสพติดมาให้ลูกสงสารเถอะ
เวลาลูกเล่นยาเข้าไปเนี่ยโอ้โหจะหนีหนีจนต้องแบบตามหากว่าจะเจอ
แล้วกลับมาก็เป็นแบบนี้ วันนี้จึงดีใจมากที่มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
มันมีหลายคนที่เห็นเขาสภาพเป็นแบบนี้แล้วเขาไม่รู้ไงว่าลูกเราที่ผ่านมาไม่ใช่แบบนี้
เขาเห็นแบบนี้เขาก็ไม่เข้าใจบางทีเขาก็ดุไล่กัน อยากอยากฝากลูกไว้ว่าลูกป่วย
ใจลูกจะได้หาย ลูกจะได้ไม่ต้องไปเที่ยวเดิน ไปรื้อถังขยงถังขยะเละเทะหมดเราก็ตามเก็บไง
ส่วนวันนี้ที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปนะครับตายมนัสนันเองก็ดูมีท่าทีดีนะ
ก็พาเข้าไปดูที่อยู่อาศัยที่ลักษณะเป็นเพลิงผ้าใบ ไม่มีไฟฟ้าใช้นะไม่มีห้องน้ำด้วยนะ เต็มไปด้วยกองขยะนะครับ
ตายมนัสนันบอกว่า คิดถึงวงการบันเทิงอยากกลับเข้าวงการอยากจะกลับไปทำงานอยากเจอเพื่อนๆโดยเฉพาะแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์
แต่อีกใจหนึ่งก็อายเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย สภาพตัวเองเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ อยากให้พาไปหาหมอรักษา อยากหายบ้า อยากจะกลับไปทำงาน

กันอยู่เนี่ยตายมนัสนัน
เขาแอบเดินไปซื้อเบียร์มาแต่นักข่าว

ก็เลยอาจจะเดินไปซื้อเบียร์มา

ตอนตอนนี้นะคะ

เราจะไปไหม ไม่ไป ไม่ไป

อยากอยากเห็น ไม่รู้จักไม่อยากไปเจอแตงโมไม่อยากไปเจอใครทั้งนั้นอะ อ๋อ

มันไม่ได้เป็นดาราแล้วก็ดูดิ

พี่ไม่เชื่อพี่ไปถ่ายคลิปลงทีวีลงยูทูปให้ใครดูก็ได้
พี่มาพี่มาได้พี่ก็กลับได้
ไม่เกี่ยวหนูไม่ไปหรอก แล้วถ้าเกิดเขา
ให้กลับไปเป็นดาราเป็นอีกไหม เดี๋ยวหนูลองโทรไปแล้วกันพี่ขอบคุณมากที่ช่วย

เดี๋ยวพาไปอยู่ที่ ไปไป ไป ไปพี่เดี๋ยวพี่พาไปเนาะไป ไปลูก ห้านาทีก็ถึงเสร็จแล้ว พี่หญิงจะไป
น่าทหารมาน่ะนะจับเลยจับแล้วอะ

ไปไหนอะเฮ้ยระวัง

เห็นแล้วก็อดสงสารเห็นใจไม่ได้นะ
ใช่ค่ะสุดท้ายก็คือจะไม่ยอมไป
แล้วก็ส่งผลกระทบต่อเรื่องของร่างกายและจิตใจ

คุณแม่บอกว่าตอนที่ตายอยู่ในวงการเล่นภาพยนตร์อยู่ในวงการได้สักพักหนึ่ง

ไปมีครอบครัวมีสามีแล้วมีลูกสองคน
ก่อนจะถูกเพื่อนชักชวนให้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แล้วทีนี้ยาวเลยไปยาวเลยกู่ไม่กลับเลย

สุดท้ายก็ไปนะไปโรงพยาบาลนะคะ
ญาติก็พานั่งรถเป็นจักรยานยนต์พ่วงข้างอะค่ะนี่ไปโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาแต่คุณต่ายเขาก็ยังมีอาการกลัวอยู่นะ
แล้วก็ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่รักษา เกลี้ยกล่อมกันอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงอะค่ะ สุดท้ายก็นำตัวเข้าห้องรักษาได้ ตอนนี้ต่ายมนัสนันอยู่ในความดูแลของทีมแพทย์ของทางโรงพยาบาลนะคะ ครับ อืมครับ

ภาพร่างกายและจิตใจหลังจากนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ประเมินสถานการณ์กันแล้วก็จะให้ความช่วยเหลือต่อไป
เรื่องต้นตอนนี้อยู่ในมือหมอแล้วสบายใจได้แล้วในระดับหนึ่งนะคะ
อืมและทีนี้ค่ะตายมนัสนัน
พูดถึงนักแสดงสาวคุณแตงโมนิดา
ไปสัมภาษณ์ทีไรถามว่าคิดถึงเพื่อนในวงการบันเทิงไหม
อยากเจอใครไหมพูดถึงชื่อคุณแตงโมอยู่คนเดียวเลยนะ
พูดทุกครั้งที่นักข่าวไปสัมภาษณ์
คุณแตงโมนิดาพัชระวีรพงศ์นะคะ
ก็มีการโพสต์ภาพ
แล้วก็มีใจความว่าเธอไม่สน
ระหว่างทางเพื่อนไปเจออะไรมาบ้างตอนนี้เธอเป็นห่วงมาก
จะพยายามช่วยเท่าที่จะทำได้
คือคนก็บอกว่าตอนตอนอยู่ในวงการบันเทิงเหมือนกับหน้าคล้ายกันอะ
บอกว่าเห็นข่าวแล้วสงสารมากบางคนบอกว่าเคยเจอตายมนัสนันมาขอเงิน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็พยายามติดต่อคุณแตงโมนิดานะคะ
เพื่อสอบถามเรื่องของการให้ความช่วยเหลือ
เธอก็ตอบมาสั้นแค่ว่าถ้ามีอะไรให้เธอช่วยได้เธอยินดี
แต่ก่อนนี้เคยไปเทสหน้ากล้องอะค่ะ
แคสติ้งงานโฆษณาพร้อมกัน
เคยเจอกับตายมนัสนันอยู่บ่อย
แล้วสมัยก่อนคนก็แซวกันว่าเป็นแฝด

ก็คุณแจ๊กกะรีนผู้สื่อข่าวบันเทิงของเรานะครับ
ก็บอกว่า ได้อัปเดตข้อมูลล่าสุดแล้วเนี่ยนะครับ
ทางคุณแม่ของตายมนัสนันได้คุยกับหน่วยงานที่จังหวัดชนบุรีแล้ว
ตกลงว่าพรุ่งนี้นะครับจะส่งตัวตายมาที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา
เพื่อมาตรวจเช็คร่างกายแล้วก็จะดูเรื่องของอาการต่างที่มีอยู่
อย่างเช่นอาการติดสุราอะไรอย่างนี้นะ
เพราะฉะนั้นทางแตงโมนะครับก็เลยจะไม่มาที่ชนบุรีแล้ว
เดี๋ยวจะรอมาที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา
เพื่อจะเจอกันตรงนี้แล้วจะพูดคุยจะได้เจอเจออะไรกันยังไงก็

ก็เป็นกำลังใจให้เชื่อว่าจะหายได้เร็วนี้